เศรษฐกิจติดจอวันนี้มาดูที่เรื่องของเปิดเทอมกันหน่อย
ตอนนี้หลายโรงเรียนเริ่มเปิดเทอมกันแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ปกครองต้องควักเงินจ่ายค่าใช้จ่ายต่างมากขึ้น
ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เขาไปสำรวจผลกระทบที่เกิด ขึ้นกับผู้ปกครองใน ช่วงเปิด เทอม ปีนี้ผมเชื่อ ว่าการ เลือกตั้งในครั้ง นี้เนี่ย
บอกว่าโอ้โหปีนี้การจับจ่ายของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท
เป็นการขยายตัวสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปี

เฉลี่ยนะคุณผู้ชมเด็กหนึ่งคนผู้ปกครองต้องควักเงินจ่ายสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทโดยเฉลี่ย

ข้าวของแพงชุดนักเรียนก็แพงอะไรมันก็แพงขึ้น
แต่จากข้อมูลเนี่ยพบว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ย
ยังมีเงินเพียงพอในการใช้จ่ายแต่ต้องใช้จ่ายอย่างระวัง
เพราะว่าอะไรแต่ละครอบครัวยังมีหนี้อัตราค่อนข้างสูงอยู่
แล้วก็เลือกซื้อของเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
แต่ผู้ปกครองบางส่วนบอกว่าโอ้โหรายได้ไม่พอกับรายจ่ายเลย
ทำให้ต้องเอาเงินออมออกมาใช้
บางคนต้องไปเอากดเงินสดจากบัตรเครดิต
บัตรกดเงินสดออกมาใช้ในส่วนนี้แทน
ก็เป็นหนี้เป็นสินเพิ่มเติมกันไป
รวมทั้งมีข้อเสนอแนะด้วยฝากไปถึงรัฐบาลชุดใหม่หน่อยนะ
เข้ามาแล้วเนี่ยเน้นเลยนะปฏิรูประบบการศึกษาให้มันจริงจังหน่อย
กำจัดเรื่องของระบบแป๊เจี๊ยกันหน่อย
ปรับปรุงการศึกษาให้มันมีความเท่าเทียมกันทั้งประเทศ
ไม่ใช่แบบว่าเหลื่อมล้ำกันแล้วก็ส่งเสริมโครงการให้อาหารฟรีให้กับเด็กนักเรียนด้วย
จะได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองในส่วนที่มันไม่จำเป็นนะครับ